เขาบอกว่าที่นี่มีเทพเจ้าเฮ่งเจีย
จะช่วยให้กิจการการงานของคุณ

อากงเฮ่งเจียกราบขอพร

ทุกท่านจะได้พบกับอากงเฮ่งเจีย
ที่ตั้งเด่นเป็นสง่าให้ทุกท่านได้กราบสักการะขอพรกันครับ
อากงเห้งเจียเป็นที่นับถือกันในเรื่องของความเฉลียวฉลาด
ปฏิภาณไหวพริบและความกล้าหาญ
เป็นที่นิยมกันมากในหมู่ผู้ประกอบการการทำธุรกิจ
ที่ต้องการกำไรการค้าขาย หรือชีวิตไม่ติดขัดครับ
เฮ้ยถ้าอยากจะเล่นหุ้นให้สำเร็จ ให้ ค่ะ
กราบไหว้เทพเจ้า เฮ่งเจี้ยเพราะว่าเด่นดังในเรื่องของความฉลาด สติปัญญา สติปัญญา การแก้ไขปัญหา
เทพเจ้าเฮ่งเจียจะช่วยให้อุ้ยหุ้นตัวนี้ตกเอ๊ะช้อนเอ๊ะซื้ออะอะไรก็ว่ากันไป
บางทีเรารู้สึกว่าอยากจะหาทางออกกับปัญหาก็ไปขอได้

ที่มูลนิธิโลกุตรธรรมประทีป
ค่ะอยู่ที่อำเภออ่างศิลาจังหวัดชนบุรี
ออภัยค่ะตำบลอ่างศิลาอำเภอเมืองชนบุรี
เทพเจ้าเฮ่งเจียหรือว่าอีกหนึ่งชื่อที่เรารู้จักเลย
ซุนหงอคง เป็นอีกหนึ่ง เทพเจ้าที่นิยม บูชา กันอย่างกว้างขวางอ่า เป็น สื่อกลางให้ทุกท่านได้ สักการะขอพ
ทั้งชาวจีนและชาวไทยนะคะ
เชื่อ ว่า หาก บูชาเทพเจ้า เฮ่ งเจียจะ ปราศจาก สิ่งชั่วร้าย มารบกวนผม สัมผัสได้ถึง พลังงานที่เต็ม เปี่ยม ไปด้วยความเมตตาจากอากงมากๆครับ
พลนามัยแข็งแรงสมบูรณ์
สติปัญญาเป็นเลิศเฉลียวฉลาดปฏิพันธ์ไว้พริบ
มาเลยมาเลยแก้ได้ค่ะเป็นที่นิยมในหมู่ผู้ประกอบธุรกิจ
หาทางออกได้ตลอดเลยรวมถึงสายเก่งกำไร

สายเกงกำไรนี่ไม่ได้หมายความว่าเก่งเฉพาะวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกนะคะ
หมายถึงว่าคนเล่นหุ้นนะคะ

เพราะ คุณ จะเห็น ช่อง ทางใน การทำมาหากิน ที่ ตั้งวงเจตนาให้ทุกท่านได้ ก การะขอพร
หากมีโอกาสแวะไปกราบไหว้เทพเจ้าเฮ่งเจียสักครั้ง

ถ้าใครดูแล้วอยาก จะดูอีกเอ๊ะอยู่ ที่ไหนนะ ด้วยความเมตตา จากอากงมากๆครับ

เพิ่งรู้ว่าจะเป็นเรื่องของแบบการลงทุน

ว่าใครที่เป็นผู้ประกอบการที่อยากจะค้ากำไรอะไรอย่างนี้

ก็ลงจากดอยซะ เที่ยวทะเลทะเลบ้าง
บางทีก็ไม่กล้าลงเงินมันติดอยู่บนนั้น